รายเดอร์จริงนะฮะมีลูกค้าสั่งพิซซ่า เขาก็ไปรับพิซซ่ามา
ให้ต้องจ่ายเงินไปให้ก่อนนะ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ค่ะ
ไปถึงก็ไปส่งที่คอนโดพอไปถึงคอนโดเนี่ยลูกค้าหญิง
คนนี้เขาบอกเดี๋ยวขอสแกนจ่าย แต่สแกนจ่ายแล้วเขาบอกมันก็ต้องดูให้ชัดว่า
สแกนแล้วมันจ่ายจริงหรือเปล่า พยายามจะไปขอดูแบบเอาให้ชัดเนี่ยนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นไปดูต่อเลยนะฮะ คุกเข่าแล้วกราบค่ะคุกเข่าสิคะ
คุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้เหรอคะตก อเวจีปอยเปตแสนล้านภพผมเสียตังค์จ่าย มาครับ
แสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ ผมไม่ได้พี่ ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้า นะคะผม
ผมเสียเงินมาพี่ สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆ
ขอขอขอพิซซ่าคืนนะครับ ผมจ่ายตังค์มาครับพี่ คืนไม่ได้ค่ะ
หนูสงสารพวกหนูนะคะ พยายามเขานะคะ สามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติในอรกนรกอเวจีปอยเปต ไม่ได้ครับไม่ พี่ยังไม่จ่ายเงิน
ให้ผมผมจะให้พิซซ่าไม่ได้ครับ สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยตัวเอง
แสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมบอก

ขึ้นเรื่อยนะ รายเดอร์หนุ่มคนนี้บอก เนี่ยลูกค้าคนนี้สั่งพิซซ่า คือ

บาทรับมาจากร้านพอมาถึงคอนโดเนี่ย
ทำท่าทางเหมือนสแกนจ่ายแต่มันไม่ได้จ่ายไง
เขาก็เดินตามบอกอ๋อถ้าไม่จ่ายเงินผมขอพิซซ่าคืน
ใช่เหมือนตอนแรกจะ กลับ เข้าไปในคอน โดด้วยซ้ำ คืน ไม่ได้ ค่ะ

ดีนะรายเดอร์เขาไหวตัวทันถ้ากลับเข้าไปมันก็ตามตัวไม่ได้แล้วเนอ

เป็นจริงหรือเป็นไม่จริงอะไรยังไง
ใช่คือป่วยหรือเปล่าหรือยังไงหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วสงสัย
วิธีการพูดและคำพูดของผู้หญิงคนนี้ไงคะ

อเดอร์จากลูกค้าสาวคนนี้นะครับพิซซ่ากับเครื่องดื่มแล้วก็ไอศครีมด้วยเนี่ยราคารวมทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบบาท ปักหมุดให้

ก็เลยเดินไปขวางไปดึงเอาไว้นี่ฮะบอกยังไงขอดูสลิปหน่อยได้ไหมตกลงมันโอนไม่สำเร็จนะถ้าโอนไม่สำเร็จยังไงต้องคืนพิซซ่าให้ผมนะ แล้วก็เป็นไปตามคลิปครับท่านผู้ชมครับ
ครับยอดเงินมันยังไม่เข้าเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเข้าแล้วเขาก็เดินหันหลังไปทางประตูฮะสแตมป์คีย์การ์ดเพื่อจะเข้าประตูไปแล้วครับพี่ ผมก็บอกลูกค้าครับแป๊บนึงครับผมขอดูสลิปหน่อยยอดเงินมันยังไม่เข้าเลย คราวนี้ผมก็ไปขวางเขา อ่า แล้วก็เป็นเหมือนในคลิปเลยครับพี่
ใช่ใช่คำด่าตามที่คลิปเลยพี่ผมจับใจความไม่ถูกมันเยอะมากเลย
ผมตกใจพี่ทั้งตกใจทั้งเสียความรู้สึกว่าทำไมต้องเจออย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
หาเงินก็เหนื่อยต้องมาเจอลูกค้า เป็นอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
คือสุดท้ายทางรปภกับนิติคอนโดก็เลยมาช่วยนะฮะ มาช่วยกันห้ามทับห้ามศึกแล้ว ก็ได้พิซซ่าคืนมา ได้อาหารคืนมา อืม อืม
เขาก็เอาเงินคืนให้แล้วเอาของมา ให้เคลม ใช่เป็นอย่างนั้นนี่ โอ้ดีนะ ร้านพิซซ่าก็น่ารักนะ

ผู้ชมครับ ส่วนรอปภของคอนโดนะฮะคุณสุชาดาก็ไปคุยด้วยนะครับ
นี่ฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะฮะ ห้าจุดรับอาหารส่งอาหาร แล้วอนุญาตให้ให้ไรเดอร์เข้าไปในตึกอะไรอย่างนี้ไหมอะ ไม่อนุญาต ลูกบ้านลงมารับเอง ลูกบ้านจะมารับเองปกติ ครับผมขึ้นไปไม่ได้ แล้วเท่าที่เราเห็นนะ
มีปัญหาไหม ปัญหาแบบ
มาณว่าลูกค้าไม่ยอมจ่ายเงินหนีขึ้นห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีใช่ไหม อ่าปกติจะมีจุดรับอาหารไง อันนี้สแกนเสร็จปุ๊บ ค่ะ
วิ่งมาทัน และนิติกับทางรอปภก็เลยมาช่วยกันเจรจาเนี่ยฮะ
บ่อยอยู่เหมือนกันนะหลายข่าวที่เราเล่ากันอะ บางทีก็ต้องจ่ายเงินให้